อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมครับที่เขาถูกรางวัลใหญ่จากเลขทะเบียนรถเหมือนกัน

ไปเลยครับบุกไปบ้านนี้ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

เศรษฐีเลยนะไปตามหาเศรษฐีคนนี้ที่อยู่ที่นครนายก
สามีภรรยาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
จับมือกันมาเลยครับไปแจ้งความนะฮะ
ลงบันทึกประจำวันที่สพบ้านนา
หลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินไปยี่สิบสี่ล้านบาท
โอ้โห สี่ใบ ยี่สิบสี่ล้านโอ้ตายแล้วคุณพี่
ได้จากป้ายทะเบียนรถเมื่อสักครู่ที่เราซูมให้ดูนี่ยิ้มแหมหนวดเข้มจริงเลยเชียว
นายนารินเนี่ยนะครับเขาเป็นกู้ภัยร่วมกับตันยูแล้วก็ภรรยาเขาก็เนี่ยอยู่ข้างกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาก็บอกว่าซื้อเลขสี่เจ็ดเลขท้ายตัวนี้นะ
มานานหลายปีแล้วเป็นเลขท้ายทะเบียนรถกู้ภัย
กู้ภัยคันแรกที่นำมาใช้ในการช่วยเหลือประชาชน

แล้วเนี่ยนะเมื่อวานก่อนเนี่ยตนแล้วก็ภรรยาก็เพิ่งไปทำบุญถวายโรงเย็นมา
ก็ไม่คิดว่าจะได้โชคใหญ่ขนาดนี้
งานนี้เล่นเอาคุณพี่กู้ภัยทั้งสองคนเนี่ยนะครับ
ทั้งสามีภรรยาลมแทบจับกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียวนะครับ

ก็เอาไปซื้อรถพยาบาลประจำศูนย์คันใหม่

และยืนยันว่าตนเองและภรรยาถึงแม้จะได้โชคใหญ่ครั้งนี้
จะทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป
สุดยอดปรบมือ
สุดยอดจริงนะคนคิดดีทำดีเห็นไหม

กู้ภัยคนนี้เนี่ยนะเขาบอกกับทีมข่าวว่า
เขาทำงานเป็นกู้ภัยมาได้ตั้งแต่ตอนอายุสิบห้าปีแล้ว
แล้วไอ้เลขนี้ที่เขาตามซื้อเนี่ยเขาซื้อมานาน
แล้วก็เคยได้โชคได้ลาบอยู่เหมือนกัน

ถูกต้องแต่มาครั้งนี้เพิ่งได้โชคใหญ่
เป็นอะไรที่โอ้โห

คือต้องดีใจกับคุณพี่ด้วยนะคะ
แต่อย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของดวง
บางคนเขาดวงดีโชคดีจริงเพราะว่าอาจจะทำบุญเยอะหรือว่าช่วยเหลือคน